สุขหลายคนร้องอู้ดีใจจังเลย
แต่เมื่อวานนี้หลายคนร้องกรี๊ดออกมาเลย

เป็นแฟนของรายการบันเทิงไทยรัฐรับรองว่าดวงเฮงแน่นอนเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยมีหลายตัวเลขเลยที่บันเทิงไทยรัฐของเราได้นำเสนอกันไป
คุณผู้ชมจำได้ไหมเชอรี่เนี่ยเขาบุกไปหาแม่ฮายอาภพรถึงบ้าน
แล้วก็ไปจุดทูบ ใช่ค่ะให้แฟนได้ติดตาม ฉันจำได้
คืออันนี้ดิฉันไม่ได้ดูเสียดายแล้วก็พลาดมากอะ
แล้วดิฉันก็เพ่งอยู่เพราะว่าเลขมันกลับไปกลับมา ใช่พี่แจ๊คคือฝั่งซ้ายคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ
เป็นเลขที่แม่ฮายเนี่ยเขาจุดเขาได้เลขหนึ่งหกแปด แต่ของเยลี่หนึ่งเจ็ดเก้าไง
ใช่ค่ะฝั่งขวาเนี่ยเป็นของคุณเชอรี่หนึ่งเจ็ดเก้าซึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ยมันไปตรงกับรางวัลเลขท้ายสามตัวเก้าหนึ่งเจ็ด เอ
คือถ้าคนเขาซื้อเป็นเขาก็จะซื้อแบบหลายตัวเลขกลับไปกลับมา
ส่วนแม่ฮายเนี่ยคือหนึ่งหกแปดแล้วไปตรงกับรางวัลเลขหน้าสามตัวหกแปดหนึ่ง
ก็บอกแล้วว่ามันกลับไปกลับมาก็ระคังตกที่บ้านใช่ไหมล่ะหล่นมาปุ๊บมันอาจจะพลิกคว่ำ ก็พลิก กลับไปกลับมาไง
ใช่น่าเสียดายมากเชอรี่ก็ไม่ถูกเหมือนกันเพราะไม่ได้ซื้อเลขนี้

ไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะไปกันที่พี่ปูนาตยา
จำได้ไหมพี่ปูเนี่ยเขาเดินทางไปบวงสวงองค์พระพิคเนตที่จังหวัดกำแพงเพชร

ซึ่งเขาก็ได้เลขประทัดมาเลขสองตัวด้านบนเก้า
แล้วเมื่อวานนี้เลขท้ายสองตัวออกอะไรจ๊ะ

ใครที่ได้ติดตามข่าวนี้น่าจะดวงเฮงไปตามกันแน่นอน
ส่วนคนนี้บี้ทัศภา
ไม่รู้ว่าจะต้องเอาผ้าสามสีไปมัดตัวคุณบี้หรือเปล่าคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าเขาให้โชคเอฟซีมาแล้วถึงสามงวด
ล่าสุดใครที่ดูไลฟ์ของหนุ่มบี้กับสาวกุ๊บกิ๊บภรรยาของเขาเนี่ย
ได้รับทรัพย์แน่เพราะเขาให้เลขแบบตรงเลยคุณผู้ชมดูนะ
ค่ะศูนย์ขออภัยค่ะแปดเก้าศูนย์เนี่ยคุณผู้ชมเลขทูปเขาอะ
ซึ่งมันตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์เก้าเมื่อวาน
นี้คุณผู้ชมดูเอาเถอะ
แต่เราดูก็เป็นเก้าเก้าศูนย์นะตอนนั้นน่ะ เห็นไหม
บางคนเขาก็ดูแบบพี่แจ๊คเก้าเก้าศูนย์แล้วถ้าเราซื้อแบบศูนย์เก้าเก้าศูนย์อย่างนี้

อันนี้เราก็แค่แบบนำเสนอแนวทางเฉย
คนบันเทิงค่ะให้เลขเข้าเป้าไปแล้วนะคะ
เรามาดูคนที่ได้รับทรัพย์กันบ้างดีกว่าจ้ะ
เจ้าประจำของเราพี่จิ้งหรีดขาววงเทวัน
ถูกรางวัลที่ห้าเป็นครั้งที่สองแล้ว
จำนวนสองใบด้วยกัน
รวมถึงยังให้เลขเด็ดสองสองเจ็ดกับแฟนที่ติดตามด้วย

ได้คุยกันผ่านผู้จัดการส่วนตัว

บอกว่างวดนี้ที่ผ่านมารับทรัพย์หลักแสนบาทไปเลยจ้า
เจ็ดทับเจ็ดไปเลย ใช่ อันนี้บ้านเขาใช่ไหม

อีกหนึ่งสาวที่บอกเลยว่ารับทรัพย์เกินกว่าครึ่งแสน

คือพี่แจ๊คไปเจอน้องมาในวันบวงสวงละคร
ก็ถามตรงถามซื่อนั่นล่ะ

น้องบอกน่าจะเป็นสองเจ็ดนะพี่

เดี๋ยวไปดูคลิปคุณพลอยอย่าเจ็บใจขนาดนั้น
ก็งวดที่แล้วเก้าเก้าเลขทะเบียนบ้านไง

งวดนี้เหรอไม่รู้เลย
เออเอาสองเจ็ดละกัน
นี่ไง แล้ว สองเจ็ด เจ็ดสอง
คือเรื่องของเรื่องน้องธัญญาโทรหาน้องรถเบนท์

วันนั้นวันที่สัมภาษณ์หนูบอกเลขไป
พี่แจ๊คถูกไหมปรากฏว่า

หกหมื่นอะเออเลิศ สุดยอดเลย
อันนี้เขาบอกว่าเป็นดวงต้องกันหรือเปล่ากับธัญญา
ไม่ได้ก็คราวที่แล้วที่ไปลำบวงสวง
เลขที่บ้านเก้าเก้าอะแล้วงวดนั้นน่ะ

ขนลุกปะล่ะ คนนี้เขาแน่นอนจริงๆลูกสาว

เห็นที่พวกเราต้องคอยเช็คเลขกับน้องธัญญา
แล้วคุณผู้ชมมันมาปังสองงวดติดอย่างนี้

ป่าเมียมาเลย ป่าเมียมาเลย เออ
ใจบ้าใจบ้ารับ

ขณะที่กำลังถวายเสียงให้องค์ปู่องค์ย่าได้ฟังนั้น ค่ะ

งูเลื้อยผ่านหน้ามาเลย

คือเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นปู่ย่ามาให้โชคก็ได้แล้วก็ถูกรางวัลจ
จริงซะด้วยเธอถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวค่ะสามแปดหกจำนวนสองใบ
งานนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งโชคคุณผู้ชมเอานะ
ถ้าใครไปไหว้แบบพ่อปู่พ่อย่าขนาดนั้นคุณผู้ชม
แล้วงูเลื้อยผ่านขนาดนี้ต้องซื้อแล้วไหม

เออนะคะโชคดีหมานกันนะจ๊ะ
ต่อกันดีกว่าที่คนนี้โหสุดที่รักเลย
น้องไปปายโอริโอ คนดวงเฮงของดิฉัน

งวดล่าสุดถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์เก้าห้าใบไปเลย

ซึ่งน้องเนี่ยได้โพสต์ข้อความไว้แบบนี้นะคะ
มาเดอร์ขวัญเอ้ยลูกคุณเจิดลูกพระเจ้า

เรียกว่ารับทรัพย์เข้ากระเป๋าแบบจุกเลยนะคะ
ส่วนสาวโบซุปเปอร์วาเลนไทย
ไหนดูซิสาวเซ็กซี่คนนี้ เฮงเหมือนกัน ศูนย์เก้า ได้ไปสามใบ นี่ ศูนย์เก้า

มาต่อดีกว่าพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
พ่อลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาก็ยังคงจัดเต็มเช่นเดิมเช่นเคย
พี่มนต์สิทธิ์บอกว่างวดนี้ซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดไปห้าพันกว่าบาท
แต่ไม่เสียเปล่านะคะเพราะว่าถูกรางวัลเลขหน้า

ฉะนั้นแกก็เลยสิริรวมแล้วได้ไป แปดพัน บาท

บางทีแกโพสต์รูปที่มันไม่ตรงกับที่แกโพสต์ไว้ก่อนนะ

แกซื้อห้าพันบาทมันก็เยอะนะสิแกโพสต์ไม่หมด
แกมีการสับขาหลอกบ้างแหละเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน

ถูกมาจากการตีเลข
มีการใช้สมาธิตีเลขเกิดขึ้น

ก็มาอยู่ที่บ้านเนี่ยเนี่ย

จากน้องหมานี่แหละค่ะจนในที่สุดก็ได้รับ
โชคไปจุกน้องหมาเขาให้โชคให้แล้วเขาก็ไป
ก็ไม่อยู่นานอะไรประมาณนี้

เจ็บอะไม่อยากพูดถึงเรื่องคนดวงดีดวงอะไร
แล้วพี่แจ๊คเอามาจากไหนก็ไม่บอกกันบ้างเลย